เรื่องสวยงามต่อไปเลยละกันกับนางเอกคนนี้
ใหม่ดาวิกานะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องมากกว่าสาวมากความสามารถคนนี้มันเยอะนิดนึงล่าสุดเราไปเจองานงานหนึ่งสวยออร่าไม่เปลี่ยนแปลงอัปเดตชีวิตนิดนึงนะคะเรียกว่านางเอกสาวครบ
เครื่องเลยเนาะงานแสดงเอ่ยธุรกิจเอ่ยคาเฟ่เขาว่าสุดยอดเลยคนเยอะทุกอาทิตย์ดิฉันผ่านไป
แล้วก็เห็นว่าปังไม่แพ้เรื่องอื่นเลยนะคะ
ก็คือเรื่องร้องเพลงซิงเกิลที่ปล่อยไปไปค่ะ
เออ ชอบปะเนี่ยชอบฉันก็พูดมาเอ ชอบปะเนี่ย

แห่ร้องแห่เต้นกันเพียบเลยคุณผู้ชม
ซึ่งต้องบอกว่าแบบนี้สายนักร้องของเธอก็ดูปังอย่างต่อเนื่องนะ
สาวใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะมีผลงานเพลงใหม่
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า

เออนะคะเป็นเพลงแนวแบบว่า

อะติดตามเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ที่อดถามไม่ได้เลยคืออีกหนึ่งเรื่อง
คุณผู้ชมโอ้ยเสื้อเด็กปะเนี่ย น้องหมาน้องแมวใช่ไหม
มันมีที่มาที่ไปยังไงไอ้คลิปนี้
ก่อนจะปิดท้ายนะคะเรื่องที่เธอต้องขอร้องนะ

อ้าวมีลุงก็ต้องมีป้าป่ะ

ใหม่สั่งมาใหม่ก็แคปเลยใหม่จะเอาเสื้อตัวนี้แหละ

จริงมันขยายได้เยอะมากไง

ไม่ได้มันก็ไม่ถึงจุดนี้
เรียกเป็นเพื่อนก็ได้อาดาวิ
อ่าเพื่อนดาวิแต่ขอร้องอย่าเรียกป้าเมื่อกี้ใครใครนางไหน
บอกว่าให้ปิงปองใส่แขนนางไหนเมื่อกี้สัมภาษณ์
นักข่าวก็แอบแกล้งแซวเล่น เออแสบมากเลย
แต่ว่าน่ารักตอนนี้ปิงปองไม่ว่างทำชุดใหม่แล้ว
ถีบจากชุดแม่ชมอยู่ตอนนี้เพราะผ้ามันยาวเหลือเกิน
เรียบร้อยแล้วอลังมากด้วย
คุณผู้ชมใครจะไปคิดว่าเป็นนางเอกดังเบอร์นี้
ความฝันอีกหนึ่งอย่างคืออยากเป็นนางงามค่ะ
จริงดาวินี่คือสารฝันแม่พี่สาวสองทั้งประเทศได้เลยนะ

เพราะว่าใหม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าหลายคนไม่รู้นะจ๊ะคุณพี่
ตอนหนูก้าวเท้าเข้าวงการบันเทิงเนี่ย
หนูนี่นะเดินไปหาผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
บอกว่าคุณพี่คะหนูจะพอมีโอกาสเป็นนางงามในช่องคุณพี่ได้ไหม

อยากเป็นนางงามพอดีว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นบอกว่ามองแล้ว
หัวจดเท้าเธอก็สวยนะแต่เธอเหมาะจะเป็นนางเอกมากกว่า

ขาเขาไม่สวยขาโก่งก็เลยได้มาเป็นนางเอก

แต่คนที่เนรมิตความสวยให้น้องใหม่กลายเป็นนางงามมงลงแบบนี้ก็คือ
ใครก็รู้จักน้องฉัดดารงดาราแต่งหน้ากันทั้งเมือง
แล้วเป็นการกลับมาร่วมงานกันในรอบสิบปีของน้องฉัดคืออะไรคุณผู้ชม
น้องฉัดคนนี้เคยแต่งหน้าให้ดาวิตอนเล่นหนังพี่มากพระขนง
แรงโถมมาแล้วนะคะเออนะมาคราวนี้ขอจับแบบสวยหน่อยแล้วกันไม่ต้องแต่งเป็นผีแล้วนะ
แต่งสวยเนี่ยเป็นนางงามสวยหัวจะหลดเท้าเลยสวยจึ้งสวยตาแตกสวยแบบตะโกน
นี่มันแบบเบ้าหน้าจักรวาลแล้วนะคุณผู้ชม

ว่าไปโอ้เนี่ยพอใส่เขียนคำว่าไทยแลนด์แล้วอุ๊ยประหนึ่งว่าตัวแทน
ใจแม่มาไหมใจแม่มา
เอาจริงนะปีนี้ใหม่สารฝันตัวเองเยอะมากนะ
ทั้งเรื่องงานแสดงงานร้องเพลงอย่างนี้แล้วนี่ยังนางงามอีกอะ

ไม่ต้อง สาน ฝันเรื่องนี้ อยู่ เฉยๆ ดีแล้ว ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีเขา ไม่คิด เขาไม่คิดเขาไม่